การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับนะคะดำเนินมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะอินโดนีเซียก็ชนะเวียดนามไปสองประตูต่อหนึ่ง
และในวันนี้ค่ะช้างศึกไทยนะคะก็จะลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรก
ด้วยการบุกไปเยือนเมียนมาค่ะซึ่งนักเตะทีมชาติไทยจะมีใครลงเล่นบ้าง
และรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงนะคะติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยกุลโท
เกาะติดบรรยากาศอยู่ที่กรุงย่างกุ้งเมียนมาค่ะ แข่งช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ
มียนมาในวันนี้นะครับซึ่งโค้ชซิโก้ก็กำชับนะครับ
ว่าวันนี้จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้ครับ ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะพบกับเมียนมาร์ในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิครับ สองพันสิบหก
รอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยความพร้อมของทีมชาติไทยโค้ชซิโก้กีติศักดิ์เสนาเมืองได้เปิดเผยว่า
นักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนพร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ทุกคน ส่วนการซ้อมครั้งสุดท้ายได้ให้นักเตะสร้างความคุ้นเคยกับพื้นสนามเป็นหลัก
แต่นักเตะหลายๆคนก็เคยเล่นสนามนี้มาแล้วเชื่อว่าไม่มีปัญหากับเป้าหมายที่จะคว้าสามแต้มให้ได้ในเกมนี้
หรือว่าระดับที่เราจะรักษาไว้อะไรอย่างนี้
ขณะที่สถิตินับเฉพาะการเจอกันของทีมชาติไทยกับเมียนมาร์ในรายการชิงแชมป์อาเซียนทั้งหมด หก ครั้ง
โดยครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ

และเสมอสามครั้งไม่เคยแพ้ทีมชาติเมียนมาร์
ยิงได้ สิบสอง ประตูและเสีย สี่ ประตู
ซึ่งเกมแรกในรอบรองชนะเลิศนะครับถือว่าเป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมนะครับ

ไปดูในแผนแรกกันก่อนเลยนะครับในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ
กองหลังสามคนมีธนบูลกรวิทย์แล้วก็อดิศรพรมรักนะครับ
ตรงกลางจะมีสหรัฐอยู่เย็นปกเก้าอานันต์นะครับ
ทางซ้ายต้องดูว่าจะเป็นพีรพัฒน์หรือว่าธีรทร
เพราะว่าธีรทรเนี่ยที่กิเลวาเล่มีอาการบาดเจ็บไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบนะครับ

นะครับหน้าเป้าจะเป็นธีรสินดังดาแล้วก็ศิโรจน์ฉัตรทองนะครับ
ตัวทำเกมลุกก็คือเจชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งระบบนะครับในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ
อาจจะยืนกันสี่คนแบบนี้นะครับก็จะมีธนบูลเกษารัฐ
กรวิทนามวิเศษทางซ้ายต้องดูอย่างที่บอกไป
ธีรทรหรือว่าพีรพัฒน์นะครับทางขวา ทิสซองโด
ตรงกลางจะมีสหรัฐอยู่เย็นปกเก้าอนันต์แล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ส่วนแนวลุกสามประสานนะครับ น่าจะเป็นหน้าเป้าเนี่ยธีรศิลป์แดงดานะครับ
ศิโรธฉัดทองส่วนอีกหนึ่งคนทางขวาเนี่ย
ต้องดูว่าจะเป็นสลาวุฒิมาสุกหรือว่ารุ่งรัฐภูมิจันทึกนะครับ
และนี่เป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากนะครับ
ก่อนเกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเมียนมา

นะครับเกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมาครับ